ดูเรื่องที่ทำให้ยิ้มได้กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมจำได้ไหม
กิจกรรมแบตเทิลวงดุริยางที่ผู้ว่าชัชชาติของเราเนี่ยนะคะ
ท้าดวนกับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาก่อนหน้านี้
ให้มาประทะกันสำหรับ แบทเทิลวงดุริยางค์นับถึงเวลาเนี่ยใกล้ละ อืม
สัปดาห์หน้าแล้วคุณผู้ชมคะ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เขาจะมาประชันกันละ
เมื่อวานนี้ผู้ว่าค่ะอยู่ดีๆ ก็โผล่ไปให้ กำลังใจ เด็กๆขณะ กำลังซ้อมกันนะคะท่านผู้ชม หน่อย ตอนนี้ มีคนดูอยู่หมื่นสองพันคนนะ
ที่โรงเรียนเลยวชิรธรรมสาธิต ค่ะ อ่านะครับเดี๋ยวไลฟ์สดหมื่นสอง พันคนนะหมื่นสองพันสองร้อยแล้ว
นี่เป็นผู้ว่ากทมค่ะผู้ว่าชัชชาตินี่ลงมาให้กำลังใจเด็กๆเลยนะคะ อืม
มีกำลังใจบ๊ายบายกันใหญ่เลยนะคะ น่าจะเป็นผู้ว่าที่ไลฟ์เก่งที่สุดแล้วล่ะ
ใช้อินเตอร์เน็ตแพ็กเกจอะไรคะ เปิดเฟซบุ๊กมาเจอท่านไลฟ์ตอนเช้าแล้ว
เออ เออหลายคนถามเอ๊ะท่านนอนตอนไหน อ่า นอนตอนไหน
แต่นี่เป็นบรรยากาศสบายๆนะคะไปให้กำลังใจดุริยางทีมกรุงเทพนะคะ
เป็นทีมดุริยางของโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งในสองทีมที่เป็นตัวแทนจากกรุงเทพมหานครนะคะ
ที่จะลงสนามแบทเทิลกันกับทีมโคราช วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้ไม่ต้องลุ้นกับฝนตกน้ำท่วมเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกเหมือนกัน
แต่ก็ไม่หนักอย่างที่คาดการณ์เอาไว้ คุณชัชชาติก็เลยมีเวลาแอบแวะไปให้กำลังใจน้องๆ
ซุ่มซ้อมรับฝีมือกันที่โรงเรียนเห็นไหมคะ
น้องทุกคนเนี่ยซ้อมเพลงโชว์คุณชัชชาติด้วยนะคะ
เดี๋ยวดูบรรยากาศกันนะอลังการมากเลยอะ
มีการขึ้นสแตนนั่งฟังจากมุมสูงด้วยนะคะ
แล้วก็อดใจไม่ไหวสุดท้ายเนี่ยพออยู่บนสแตร์สูงๆไม่ได้
ก็ลงมาให้กำลังใจน้องใกล้ชิดด้านล่างเลยค่ะ
การซ้อมรวมวงครั้งนี้เป็นครั้งแรกของน้องๆด้วยเหมือนกัน
และทันทีที่เสียงดนตรีขึ้นคุณชัชชาติขนลุกเลย
บอกว่าแม่เสียงมันกังวานมากมีพลังมาก

แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นตัวแทนของกรทม.
แต่ก็ย้ำนะคะว่าไม่ต้องซีเรียสนะ

ถือเป็นการกระชับมิตรไม่มีแพ้ไม่มีชนะ
ไปสร้างความบันเทิงให้คนดู
เล่นกันให้สนุกให้มีความสุขก็พอ
อยากฟังไหมว่าอลังการขนาดไหน
ฟังกันสักบางช่วงบางตอนค่ะ
มาแล้วครับ อย่าให้แพ้นะ

โอเคเดี๋ยวเราฟังน้องๆเข้ามาเรามาให้กำลังใจน้องๆเขาซ้อมกันนะ
ก็ขอบคุณนะที่มาเป็นตัวแทนของกรุงเทพ

ย้ำอีกครั้งนึงว่าเขาจะประชันกันเมื่อไหร่นะคะ

วงดุริยางที่เขาจะมา battle กันเนี่ย สามสิบเอ็ด กรกฎาคมก็คือวันอาทิตย์หน้านั่นเอง อ่า
ถามว่าเขาจัดกันที่ไหน นู่น อินดอร์สเตเดียมหัวหมากค่ะ รับรองกว้างขวาง
จะได้ไม่ไม่เปียกฝนด้วยแหละ ถูกต้องแล้วก็มีการเปิดจองตั๋วให้สำหรับใครที่สนใจเข้าไปชมนะคะ
ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ ตอนเที่ยงตรง บัตรฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย
แต่ฟรีเนี่ยก็ต้องจองที่นั่งเหมือนกันเพราะว่าเขาจำกัดเรื่องของโควิดสิบเก้านั่นเองนะคะ
จำกัดแค่ หนึ่งพัน ที่นั่ง เอาล่ะติดตามรายละเอียดการจองที่หน้าเพจของกรุงเทพมหานครนะคะ
ใครเจอไม่ทันถามว่าดูได้ไหมดูได้เขาก็จะมีการถ่ายทอดสดทางเพจเหมือนกันเดี๋ยวติดตามชม
เอาจริงทางโคราชเขาก็เตรียมพร้อมเหมือนกันนะ

ที่จะมามีการแปรขบวนมีการเดินเป็นรูป
ตรงนั้นรูปตรงนี้มีการตีทงอะไรแบบนี้
สนุกมากนะใครไม่เคยลองไปดูนะ
แล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวจังหวัดอื่นเขาจะมาขอแบตเทิลแน่นอน

แล้วก็เป็นเวทีสำหรับเยาวชนได้แสดงออกด้วยนะ

ก็จองบัตรก็ได้แต่ว่าดูในไลฟ์ของกรุงเทพมหานครก็ได้